การรำแทงเข้เป็นการรำโนราโรงครูต่อจากรำคล้องหงเป็นการรำประกอบพิธีกรรมขั้นสุดท้ายของวันศุกร์
ในพิธีกรรมจะมีจระเข้ประดิษฐ์จากต้นกล้วยตานีที่ขุดขึ้นมาทั้งต้นและแกะสลักส่วนเง่าเป็นหัวจระเข้วางหันหัวไปทิศตะวันออกไว้นอกโรงพิธี โดยมีบทที่จะร้องและรำดังนี้
ตอนท้ายนายโรงจะใช้หอกแทงแล้วว่าบทปลงอนิจจัง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน